ดูเรื่องของอุบัติเหตุสยองกันหน่อยครับ
รถบรรทุกคนงานขับข้ามทางรถไฟ
คนที่นั่งอยู่ข้างหลังก็บอกท่านท่านทานไปเลย
ปรากฏสุดท้ายไม่ทันเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกสยองจริง
เพราะว่าเสียชีวิตคาที่ถึงแปดรายนะครับ
เหตุนี้นะฮะตำรวจสภเมืองฉะเชิงเซานะฮะรับแจ้งเหตุช่วงเวลาประมาณตีสามนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณทางตัดข้ามรางรถไฟคลองอุดม
ใกล้เคียงสถานีรถไฟคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
นี่ฮะรถไฟขบวนสินค้าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ใกล้กันบริเวณถนนเรียบรางรถไฟนะครับ
คุณผู้ชมที่อย่างที่เห็นนะฮะสยองจริงเหตุการณ์นี้
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตคาที่เรียงรายกันอยู่ถึงแปดร่างแปดศพเนี่ยนะครับ

เสียชีวิตค่ะที่ในที่เกิดเหตุเป็นชายสามคนเป็นหญิงอีกสามคน
ขออภัยเป็นชายห้าคนเป็นหญิงสามคน
แล้วก็ในเหตุการณ์นี้ยังพบผู้บาดเจ็บอีกสี่คนนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
อกจากนี้ยังพบรถกระบะคันที่ถูกรถไฟชน
ถูกชนท้ายสภาพพังเสียหาย
โดยมีนายวิชัยอยู่เล็กอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นคนขับรถกระบะดังกล่าว
ยืนรอให้ปักคำเพราะว่าบาดเจ็บเล็กน้อยคุณ
เพราะว่าตรงที่รถไฟชนคือชนด้านท้ายด้านหน้าไม่ถูกชนนะครับ
จากการสอบถามนายวิชัยคนขับรถกระบะคันนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากกรุงเทพ

ในบ่อปลาพื้นที่คลองอุดมชลจรที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางข้ามรางรถไฟ
เขาเห็นนะว่ามีรถไฟวิ่งมาแล้ว
แต่คนที่นั่งมาด้วยเนี่ยบอกแบบนี้ทันทันข้ามทันข้ามทัน
ทีนี้เขาเลยตัดสินใจขับรถข้ามไป
แต่สุดท้ายที่บอกว่าทันมันไม่ทันครับ
ก็เลยถูกรถไฟชนนะฮะ แล้วช่วงเกิดเหตุเราได้ยินเสียงรถไฟไหมพี่หรือไง ได้ยินเสียง แต่แต่ข้ามมาแล้วหรือไงครับ ได้ยินเสียงครับผม ครับผม ก็เขาบอกให้ผ่านเลยผมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมผมก็
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะ
ทางเจ้าหน้าที่นะฮะได้ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ

แล้วก็รอญาติมายืนยันศพทั้งแปดศพอยู่นะครับ
เบื้องต้นยังเหลือศพที่สามศพที่ยังไม่มีญาติมายืนยันนะครับ
คนที่นั่งมาท้ายรถกระบะคนหนึ่งที่บาดเจ็บ
แล้วก็รอดชีวิตมาได้ปฏิหารนะฮะ
เล่าว่าขณะเกิดเหตุเขานั่งอยู่หลังรถกระบะ
พี่บางคนก็นั่งหลับกันอยู่นะ
จังหวะข้ามรางรถไฟเขาเห็นท่าไม่ดี

ตัดสินใจกระโดดออกจากรถ
กระโดดลงจากท้ายรถกระบะเลยนะฮะ
และไม่นานรถไฟก็วิ่งเข้ามาชนท้ายรถกระบะ
จนเห็นคนอื่นเนี่ยเสียชีวิตคาที่ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ค่ะ แล้วเราทำไงพี่ตอนนั้นอะ เหรอเขาชนช่วงช่วงท้ายเหรอคือกำลังข้ามไปเหรอ อืม แล้วเรามาทั้งหมดประมาณ ผมก็โดดลงไป ใช่ครับกำลังข้าม
กี่คนพอจำได้ไหม ผมก็ไม่นับอะครับแต่คนขับเขาบอกสิบสองคน สิบสองคน เราจะไปที่ไหนไป บางบอนเห็นเขาว่าไปบางบอนนะไปลากปลาที่บางบอน คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะ
ตำรวจได้นำตัวนายวิชัยคนขับรถกระบะให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ

เนื่องจากต้องรอผลการชันสูตรจากแพทย์นะฮะ
ทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ